กีฬาในช่วงเย็นวันนี้เรามีข่าวดีมาบอกนะครับ
ไม่ควรพลาดมีศึกใหญ่ให้ดูนะครับ

ด้วยวอเล็กบอลเนี่ยก็น่าติดตามนะครับ
เพราะว่านักกีฬาของเราผลงานยอดเยี่ยมจริง
ทีมอยู่ยี่สิบเหนือความคาดหมายมากนะครับ

ครูตองชะดนพัฒน์วิรัชชัยครับนักสู้
Mixed Martial Arts ขนาดแท้เลยนะครับ

ยี่สิบเก้า ถือว่าเป็นดาวรุ่งในกีฬาประเภทนี้

เป็นการเก็บตัวฝึกซ้อมสำหรับไฟล์ทวันนี้โดยเฉพาะ
ก็เก็บตัวยาวเลยนะครับประมาณสามเดือน
ที่เป็นคนลงนวมให้นะครับก็จะดู

แล้วก็คู่ซ้อมเทรนเนอร์อีกหนึ่งคน

ซึ่งเป็นทีเด็ดของตองในช่วงหลัง

ถ้าเกิดยืดเยอะเนี่ยโอกาสเราแพ้สูง

มาดูผลงานช่วงหลังของครูตองกันหน่อย
สถิตินะตอนนี้นะคะสิบสองครั้งที่ขึ้น แข่งขัน

และเป็นการชนะน็อกคู่ต่อสู้ทั้งหมดด้วยนะคะ
เป็นการชนะน็อกยกที่หนึ่งไปสามครั้งแล้วก็
ส่วนอีกหนึ่งครั้งนะคะก็เป็นการแพ้คะแนนให้กับ
คาซูสยาคาเยฟนะคะจากรัสเซียเมื่อปลายปีที่แล้ว

เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
น็อกราฮุนราจูจากอินเดียน็อกยกที่หนึ่ง

เฉพาะชินยะอาโอกินะครับเป็นจอมเก่าที่ผ่านสังเวียนมามากมายกว่าเรา

สถิติของชินยะ สี่สิบเก้า ครั้งชนะ สี่สิบ แพ้ แปด ไม่มีการตัดสินหนึ่ง
โดยผ่านการประทะกับนักสู้ระดับโลกมาแล้วมากมาย
แล้วก็เป็นจอมปล้ำเจ้าของฉายาโคบิคังจูดังนะครับ
คือแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือเป็นจอมปั้มสิบดั้งแห่งท่าบิน

เขาบอกว่าช่วงหลังเขาแพ้มาแล้วเขาต้องการจะเรียกศรัทธากลับมา
แล้วก็เรียกความมั่นใจเพื่อจะกลับมาทวงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ตองน่าจะใช้โอกาสนี้ในการกำจัดจุดอ่อนตรงนี้ได้

ซึ่งถ้าจากชื่อชั้นอย่างที่พี่เจบอกไปนะคะก็ต้องยอมรับค่ะว่า
ครูตองเป็นรองอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าครูตองก็อยากจะเอาชนะ
นักสู้ในดวงใจของตัวเองนะคะเพื่อโอกาสที่จะขึ้นไปชิงแชมป์โลก
แบนตัมเวทแล้วก็จะเป็นเข็มขัดรุ่นที่สามด้วยถ้าเขาทำได้
ใช่ครับก็น่าติดตามมากนะครับสำหรับการต่อสู้วันนี้
นอกจากนักสู้ไทยแล้วนักสู้จากต่างประเทศเนี่ยก็
เป็นรุ่นที่น่าดูหลายต่อหลายรุ่นด้วยกันนะครับ
จุดขายของครูตองก็คือเรื่องของการเปิดตัว

ลุ้นกันว่าครูตองจะมาเปิดตัวแบบไหน
เขาก็มีการเปิดตัวที่จะอิงกับกระแสตอนนั้นณเวลานั้นนะครับ
อย่างเช่นที่เราเห็นกันในภาพเนี่ยก็เปิดตัวเป็นโปเกมอน
ช่วงนั้นเกมจับโปเกมอนกำลังดัง

ก็เลยต้องมานี่ครูตองมีลูกบอลจับโปเกมอนด้วย
คือทุกอย่างเนี่ยก็ลงทุนโดยทุนส่วนตัวนะครับ

แล้วก็มีถือแกลลอนน้ำมันซึ่งเอาใจผู้สับสนุนนะครับ
ในวันนั้นที่เป็นบริษัทน้ำมันยี่ห้อหนึ่ง

หรือจะมีภาพยนตร์เข้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่าแล้วก็นี่ ค่ะ

ส่วนใหญ่การเปิดตัวนี้ถือว่าสร้างการจดจำให้กับแฟนมากเลยนะครับ
การลงสนามของครูตองแต่ละครั้ง
เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แฟนเขารอคอยนะนอกจากการขึ้นชกบนสังเวียนแล้วก็คือการเปิดตัวนี่แหละว่าจะมาแบบไหนอย่างไร
ครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ โครงการเก้าคนละเก้าครับ
ช่วงนั้นพี่ตูนมากำลังดังมากเลย
ตอนนั้นยังรวบรวมยอดไม่ครบด้วย ถือว่าเป็นการโปรโมทช่วยพี่ตูนไปอีกหนึ่งแรงนะ ใช่ครับ
ก็ติดตามกันได้วันนี้จะมารูปแบบไหนนะครับ
ก็ให้เดาให้เดาว่าที่ผ่านมาเนี่ยอะไรดังที่สุด

อาจจะไม่ค่อยข้องเกี่ยวคนไทย
เอาลองดูนี่คาดเดาว่าอาจจะเป็นหน่วยซิลก็ได้ไม่แน่ ใส่ชุดประดาน้ำมาหรือเปล่า
ใส่เป็นชุดนักฟุตบอลก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ
ร่วมเชียร์กันได้นอกจากครูตองแล้วคู่เอกนะครับ

แล้วก็การขึ้นสังเวียนมวยไทยสามยกครั้งแรก
บนเวทีนี้ของฉมวกทองมวยไทยไฟเตอร์

วันนี้สิบกว่าคู่นี้มีแต่ไฮไลท์ให้ติดตาม ดูกันเพลินเลยนะคะ
ตั้งแต่สี่ทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
ครับแล้วก็คอมวยสากลอย่าพลาดนะครับ

คนตัวเล็กเนี่ยแล้วก็เจอกับทางเซี่ยวจ้างจงคนตรงกลางเหมือนกันนะครับ
ซึ่งคู่นี้จะเป็นการป้องกันแชมป์โลกของเรานะครับ
เซี่ยวจ้านจงเนี่ยเป็นผู้ราชิงอันดับสองเจ้าถิ่นนะครับ
ที่จีนต่อยหกโมงครึ่งตามเวลาไทยนะครับ

ก็ถือว่าน้ำหนักเบากว่าเขาด้วยนะตอนที่ชั่งนะครับ เบากว่านิดนึง

แต่ว่าดูแล้วเนี่ยด้วยอายุอนามของเราได้สดกว่า
แล้วก็เป็นนักมวยจีนคนแรกที่เป็นแชมป์โลกในกีฬามวยสากลอาชีพนะครับ
เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะชกอีกสักไฟล์สองไฟล์ก่อนจะแขวนนัว
ไม่ว่าไฟล์นี้จะแพ้ชนะก็ตามนะเป้าหมายของเขาแบบนั้น
จะส่งเจ้าจงให้เลิกแข่งขันมวยในครั้งนี้แหละ
ซึ่งก็หวังจะสร้างผลงานให้แฟนมวยประทับใจนะคะ
กระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้วยการชนะแบบไม่ครบยก
หรือถ้าชนะก็ต้องชนะแบบขาดค่ะไม่ใช่การแบบชนะ
แต่ว่าก็อาจจะเป็นงานยากหน่อยเพราะว่าเป็นการชกนอกประเทศ
ก็ติดตามกันได้นะครับซึ่งเสื้อจ้างจงนี่
เอาชนะเพชรมณีก่อเกรดยิมที่เราเห็นเนี่ยนะครับซึ่งเพชรมณีต่อยดีกว่าวันนั้นนะครับ
ผมผมดูย้อนหลังอยู่ สิบสอง ยกเราแพ้คะแนนนะครับ แพ้คะแนนไป
ซึ่งเขาก็ได้เข็มขัดแบบที่ดูแล้วจริงยังไม่ดี
ผมเชื่อว่าถ้าวันนี้น้องเอาท์มาในฟอร์มที่ดีก็มีโอกาสนะครับที่จะชนะแบบไม่ครบยกได้
กำลังใจหกโมงครึ่งต่อด้วยทุ่มสี่ทุ่มสิบนาทีกับศึกวันแชมเปี้ยนชิพด้วยค่ะ ครับ